คุณผู้ชมครับมาดูเหตุรุนแรงอีกหนึ่งเหตุนะครับ
ลูกเขยคลั่งเมียหนี
ขับรถจักรยานยนต์ตามหาเมียทั้งวัน
ไปตามหาที่บ้านของแม่ยาย
โมโหครับใช้ปืนยิงแม่ยายแล้วก็พี่สาวของแม่ยาย
เสียชีวิตไปสามศพแล้วนะนี่จุดแรก
จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้านพ่อตาและไปเจอเมีย
ก็เลยยิงทั้งพ่อตาและก็เมียกลายเป็นอีกสองศพ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุตรดิษฐ

ซึ่งลูกเขยรายนี้ก็คือนายธีรพลปิ่นอมรอายุ สามสิบเก้า ปี
ก่อเหตุใช้ปืนขนาดเก้ามมยิงคนในครอบครัวของภรรยา
ที่เกิดเหตุที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตราดิษฐ์สองจุด
จุดแรกที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ สอง ตำบลพญาแมน อำเภอพิชัย

ก็คือนางน้ำพึ่งอินทรสิตอายุ สี่สิบแปด ปี
แม่ยายของนายธีรพลหรือว่าผู้ก่อเหตุ
แล้วก็มีนางน้ำผาอินทรสิตอายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นคู่แฝดของนางน้ำพึ่ง
แล้วก็ยังมีนางกระหนกวันอินทรสิตอายุห้าสิบสามปี
เป็นพี่สาวของนางน้ำพึ่งแล้วก็นางน้ำผาเนี่ยนะครับ
จุดที่สองที่บ้านเล็กที่๑๗๗หมู่๑ตำบลพญาแมนอำเภอพิชัย
ตรงนี้มีผู้เสียชีวิตสองศพ
ในลักษณะนอนกอดกันด้วยนะครับก็คือนายวิรัติกิ่งแก้วอายุสี่สิบแปดปี

แล้วก็นางกัญญารัฐกิ่งแก้วภรรยาของผู้ก่อเหตุ
รวมทั้งสองจุดมีผู้เสียชีวิตห้าศพครับ
อกจากนี้ในเหตุการณ์ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสองราย
ก็คือนายเอกราชกำแหงและนายเขียวมียุบ

ขณะนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอุตรดิษฐ์นะครับ
ซึ่งสาเหตุในเบื้องต้นตำรวจก็สืบทราบมาจากชาวบ้าน

มีปัญหาทะเลาะกับภรรยาบ่อยครั้งจากความหึงหวง
เมื่อวานนี้ทะเลาะกันตั้งแต่ช่วงเช้า
ภรรยาจะหายออกจากบ้าน
ผู้ก่อเหตุขับรถตามหาจนไปก่อเหตุขึ้นที่บ้านของแม่ยายนะครับ
หลังก่อเหตุยิงแม่ยายและพี่สาวแม่ยายเสียชีวิตไปสามศพแล้ว
ก็ตามมาก่อเหตุยิงพ่อตาและภรรยาของตัวเอง
เสียชีวิตอีกสองศพและมีผู้บาดเจ็บอีกสองคนตามที่ผมรายงานไป
หมายเลขทะเบียนกไก่ลิงสี่ห้าหกหนึ่งพิศนุโลก
ซึ่งตำรวจมีภาพจากกล้องวงจรปิดรถคันนี้นะครับ
ก็มีการแจ้งประสานให้โรงพักทุกแห่งตั้งด่านสกัดจับคนร้าย
ก็มั่นใจว่าจะสามารถจับตัวคนร้ายได้อย่างแน่นอนครับ
ด้านของชาวบ้านแล้วก็นายอภิษฎบุญเสือกำนันตำบลพญาแบน
เปิดเผยบอกว่านายธีรพลผู้ก่อเหตุ
มาอยู่ที่อุตรดิษฐ์ได้ปีกว่า
ซื้อรถเกือบสิบคันโดยอ้างว่าเล่นหุ้น
ตอนนั้นทางกำนันและชาวบ้านก็สงสัยในพฤติกรรม
แล้วเอ๊ะทำไมถึงสามารถที่จะมีเงินซื้อรถเป็นสิบสิบคัน
เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดหรือเปล่า
ซึ่งทางตำรวจมีการสอบประวัติ
เพราะสงสัยว่าอาจจะเป็นเครือข่ายค้ายาเนื่องจากร่ำรวยผิดปกติ

ผู้ชายคนนี้มีนิสัยมุทะลุใจร้อนทะเลาะกับภรรยาบ่อยครั้ง
กำนันเองก็เคยเตือนครอบครัวนี้ไปแล้วให้ระวัง
เพราะประวัติของผู้ชายคนนี้นายธีรพลคนนี้ประวัติไม่ชัดเจน
ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเคยหายไปหนึ่งเดือน
เอารถกว่าสิบคันที่เคยซื้อเคยมีออกไปทั้งหมดเลย
ไม่รู้ออกไปไหนเอาไปขายหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ
แต่กลับมาอีกครั้งมาบวชอยู่แถวนี้ที่อุตรดิษฐ์นี้ สองถึงสาม วัน
แล้วก็ศึกออกมาประมาณปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา
จนกระทั่งมาก่อเหตุสลดดังกล่าวนะครับ
สาเหตุตำรวจคาดว่าเบื้องต้นพบว่าภรรยาผู้ก่อเหตุจะขอเลิก
เนื่องจากผู้ก่อเหตุเสพยาเสพติดภรรยาทนไม่ไหวก็เลยหนีไปนะครับ
แต่ก็ทำให้ผู้ก่อเหตุในวันนั้นเมื่อวานนี้โมโหตามหา
จนก่อเหตุยิงยกครัวนะครับ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้มีความคืบหน้านะคะ

คันสีขาวเนี่ยหมายเลขทะเบียนกไก่ลลิงสี่ห้าหกหนึ่งพิศนุโลก
ที่นายธีรพลใช้ก่อเหตุ

จอดอยู่ในโรงแรมเมย่าที่ตำบลไผ่ขอดอนอำเภอเมืองพิษณุโลก
แล้วก็จอดเอาไว้หน้าห้องพักหมายเลขเก้า
สภาพรถเนี่ยคือล็อกประตูเอาไว้นะคะ
โดยนางลูกจันทร์เมืองนาคแม่ของแม่บ้านของโรงแรมเนี่ย
บอกว่าเมื่อวานนี้นายธีรพลขับรถเก๋งคันนี้
มาเปิดห้องพักช่วงเย็นค่ะหกโมงครึ่ง
หลังจากนั้นก็มาแจ้งว่าขอยืมมอเตอร์ไซค์หน่อย

เป็นรถของแม่บ้านนี่แหละฮะขอยืมไปใช้หน่อย
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปรับเพื่อนที่ห้างสรรพสินค้า
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กลับเข้ามาเลยนะคะ
ใช่ครับเจ้าหน้าที่ได้มีการกั้นพื้นที่รอบบริเวณนี้นะครับ
โรงแรมแห่งนี้เพื่อรอเจ้าหน้าที่วิทยาการ
พิสูจน์หลักฐานหกเข้ามาตรวจสอบ
เก็บหลักฐานภายในรถเพื่อใช้ประกอบสำนวนคดี
คาดว่าน่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่

คือตอนที่ผู้ชายคนนี้นายธีรพลหลบหนีออกมาพร้อมรถคันสีขาวนี้
และไม่รู้ว่ายืมจักรยานยนต์แม่บ้านไปใช้
พกอาวุธปืนติดตัวไปหรือเปล่า
เพราะในรถไม่พบอาวุธปืนนะครับ
ทั้งนี้จากการเร่งแกะรอยติดตามตัว
เจ้าหน้าที่พบรถจักรยานยนต์ที่นายธิรพล

แล้วก็นำมาจอดทิ้งไว้บริเวณหน้าบ้านพักคณะลิเก
เพชรรุ่งลูกชินราชริมถนนพิศนุโลกนครสวรรค์

รวมทั้งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพขณะที่ผู้ก่อเหตุนำรถจักรยานยนต์เข้ามาจอด
พอจอดเสร็จก็วิ่งขึ้นรถกระบะที่มารอรับ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องแกะรอยรถกระบะ

เพื่อตามจับตัวนายธีรพลปิ่นอมร